อ้าวผ่านดิรถติดด้วยตอนนี้รถไฟฟ้า

อายุสักประมาณไม่เกินหกขวบน้องผู้หญิงอะ
ยืนถือผ้าผืนเดียวแล้วรอเช็ดกระจก
คนนี้อาจจะไม่เคยเห็นแต่มีหลายคนนะ

แบบนี้เจ้าของคลิปเนี่ยถึงขั้นต้องถ่ายค่ะ

เฮ้ยมันคือต้องขนาดนี้เลยเหรอ
เอาเด็กมาล่อใช้เด็กล่อเป็นเหยื่อ
เพื่อที่จะให้เกิดความสงสารแล้วก็ให้เงินเด็กนึกออกไหมคะ
แล้วคนที่มาปล่อยเด็กทิ้งไว้น่าจะเป็นพ่อแม่ด้วยนะ

คุณผู้ชมผ่านไปตรงนั้นเคยเห็นบ้างไหมคะ

ใครผ่านแยกนี้จะพบเห็นเด็กตัวเล็ก
อายุสักประมาณสี่ถึงหกขวบ
ถือผ้าหนึ่งผืนแล้วก็คอยเดินเช็ดกระจก
ยกมือไหว้ขอเงิน ทั้งอืม
ทั้งที่ตัวน้องตัวเด็กความสูง
ยังไม่ถึงฝากระโปรงหน้าด้วยซ้ำมั้ง
จากนั้นค่ะมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเห็นไหมเห็นไหม
ผู้ชายเป็นคนขี่ผู้หญิงเป็นคนซ้อน

พอเป็นเด็กเนี่ยบางทีอาจจะกะระยะเวลา

อุบัติเหตุเนี่ยเสี่ยงมากเลยนะคะ

แต่เจ้าของโพสต์บอกอ๋อผมไม่ชิน

ทำไมผู้ใหญ่ถึงใช้เด็กมาเป็นตัวล่อ

รวมถึงไม่ห่วงเด็กเหรอเรื่องความปลอดภัย

เจ้าของโพสต์ค่ะรู้ไหมเขาทำไง

โทรไปไหนคะประสานไปยังกระทรวงพัฒน์

แต่รู้ไหมคะคำตอบที่ได้คือ
อ้างบอกว่าไม่มีอำนาจการจับกลุ่ม

สองหน่วยงานลงพื้นที่พอไปถึงเนี่ย
เด็กหนีหมดแล้วไม่ทันได้จับนะคะ
เออเอายังไงดีอะ

ตำรวจจะไปไล่แล้วก็กลับมาทำใหม่
จึงไม่มีการแก้ปัญหาใดอย่างจริงจัง
สักที อันนั้นมันดูไม่ใช่การแก้ปัญหาเนาะ

ตามกฎหมายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เด็กที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีนะครับ
ผู้ปกครองถือว่ามีความผิดตามพระราชมัญญัติคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับ
แต่ว่าเราก็ยังเห็นเรื่องแบบนี้กันอยู่ในหลายสี่แยก

ก็บางคนก็บอกว่าทำไงอะก็

กระทรวงพัฒนาสังคมก็ต้องต้องลงไปดูแหละ ครับ

แล้วดูเด็กตัวนิดเดียวอะเห็นไหมยังไม่ยังไม่เลยที่เปิดประตูรถเลยอะ